คุณผู้ชมครับวันนี้ผมหยิบพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐมาอ่านข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนเลย
เพราะเป็นพาดหัวเรื่องของการเมือง
โอ้โหเมื่อวานนี้คึกคักนะครับ
พักต่างก็มีการประชุมกรรมการบริหารพัก
แล้วก็มีการประชุมใหญ่วิสามันกันนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
หัวข่าวเช้าวันนี้ตัวใหญ่ไหมฮะ

เปิดตัวร่วมพักทศชไทยรักษาชาตินะ

ลูกหลานชินวัฒน์คึกคักคนรุ่นใหม่ใกล้ชิดปูมาพลึบฮือฮาชื่อย่อไปพ้องนายใหญ่
มดดำขอเสียงเพศที่สาม
ส่วนภาพของนายยกรัฐมนตรีกองเชียร์ลุงตู่นะครับ
นี่นายกก็เซลฟี่กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพราะเมื่อวานไปตรวจราชการ
เมื่อวานนี้เขาเรียกลั่นกลองลบ
ลั่นกองลบขณะลงพื้นที่ตรวจราชการ

เมื่อวานมีการเหมือนเป็นสัญลักษณ์

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลั่นกลองนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไปนั่ง
แล้วก็ไปเซ็นสมุดเยี่ยมอยู่ที่สาราอยู่ต่อ
ชื่อไงคุณสาลาอยู่ต่อ

แล้วเมื่อวานนี้เจ๊บ้าบินพยานปากเอก
คดีหวย สามสิบ ล้านโผล่ร่วมต้อนรับด้วย

เป็นภาพบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่

ซึ่งเป็นโรงงานผลิตกระดาษแห่งที่สองของประเทศ
แล้วก็จะหมดสัญญาเช่าพื้นที่ของบริษัทเอกชน

เพื่อปรับเป็นพื้นที่สวนสาธารณะนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้ร่วมตีกลองสะบัดชัย
ที่ในอดีตใช้ตียามออกศึกสงคราม

เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหารในการต่อสู้

ผลเอกประยุทธ์ได้เข้าศักระสารหลักเมืองกาญจนบุรี
กล่าวขอบคุณชาวบ้านที่มารอต้อนรับ

เพื่อขอให้ปกปักรักษาบ้านเมืองให้สงบสุข
เดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยครับ
พร้อมขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
สำหรับตนไม่เคยกลัวใครทั้งสิ้น
ขึ้นอยู่กับชาวบ้านว่าจะคุ้มครองตนได้แค่ไหนนะครับ
และไม่ใช่มีแต่ประชาชนที่มาคอยให้การต้อนรับ
แต่ยังมีนักการเมืองในพื้นที่มาให้การต้อนรับด้วย
และยังรวมถึงเจ๊บ้าบิน
พยานปากเอกคดีหวย สามสิบ ล้านบาทของครูปรีชาไคร่ครวน
เดินทางมาต้อนรับนายยกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
โดยเจ๊บ้าบินได้พูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าไม่ได้มาร้องเรียนอะไรนะจ๊ะ
แต่แค่มาร่วมงานในฐานะคนพื้นที่คนเมืองกาลเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังได้ถามผู้สิทธิ์ข่าวกลับด้วยนะครับว่า

ง นะฮะ เจ๊บ้าบินว่าไงคะ
เจ๊เองคงไม่ไปยื่นเรื่องกับนายกหรอก
และขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายดีกว่า
ส่วนครูปีชาก็ยังมาซื้อลอตเตอรี่
งวดละหลายหมื่นบาทอยู่เป็นปกติเลย

เมื่อวานก็ไปพร้อมกับพลเอกชัดชัยสายกัญญะรองนายกรรมตรี
แล้วก็ไปพร้อมกับรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ซึ่งกลายเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า

เปิดตัวร่วมพักไทยรักษาชาติลูกหลานชินวัฒน์คึกคัก

นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
อีกสายหนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
อีกสายหนึ่งก็กลุ่มใกล้ชิดนายพงศักดิ์รัตภงภัยศาล
อีกสายหนึ่งก็เป็นทายาทนักการเมือง

ใช่นะครับเพราะว่าเป็นการจัดประชุมใหญ่วิสามันพักครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ก็มีมติเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดแรก สิบห้า คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทายาทนักการเมืองสังกัดพักเพื่อไทยและคนในตระกูลชินวัตร
เช่นร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์นะครับ
ก็คนนี้ขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพักครับ
เป็นบุตรชายของนายเสริมศักดิ์แล้วก็เจ๊แดงนางระเบียบรักพงพาณิชย์
ก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพักครับ
อีกคนนึงนายบริภพชินวัฒน์บุตรชายของนายพายัพชินวัฒน์นะครับ
ซึ่งนายพายัพชินวัฒน์เนี่ยนะครับก็เป็นน้องนะครับของนายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ก็คนนี้ได้ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
มีนายมิติติยภัยรัฐบุตรชายของนายยงยุติยภัยรัฐที่มาเป็นเลขาธิการพรรค
นายต้นนบรนองบุตรชายนายกิตรัตน์ณระนองเป็นรองเลขาธิการพัก
นอกจากนี้ยังมีนางสาวชยิกาวงนภาจันทร์บุตรสาวนางสาวขออภัยบุตรสาวของนางเยาวเรศชินวัตรนะครับ
ก็ได้รับเลือกให้เป็นนายทะเบียนสมาชิกพัก
รวมถึงนางวัสมนต์เพ็งดิตภรรยาของนายทาบริสเพ็งดิต
ที่ได้รับเลือกให้เป็นเหรันยิกพักอีกด้วยนะครับ
นี่ชื่อที่คุ้นหูคุ้นตา

นามสกุลเพราะเหมือนเป็นทายาทนักการเมืองนะครับ

เมื่อกี้ดูอย่างตำแหน่งโฆษกภักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็มีการดึงเอานายพงเกษมสัตยาประเสริฐหรือว่าคุณกาย
ที่เป็นอดีตผู้ประกาศมาลงในตำแหน่งโฆษกภักดิ์นะคะ
ใช่นะครับแล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะฮะ
คุณมดดำนะครับคชาพาตันเจริญบุตรชายของนายสุชาติตันเจริญ
รองประธานรัฐสภาเพื่อนสนิทของคุณพานทองแท้ชินวัฒน์
ตอนที่คุณโอ๊คขึ้นศาล

ก็คุณมดดำจำได้ไหมที่โพสต์ ให้กำลัง ใจเพื่อนเหมือนกัน จำ ได้
โดยคุณพานทองแท้บอกว่าอยากให้เข้ามาช่วยสร้างคะแนนเสียง
นอกจากนี้ชื่อคุ้นนามสกุลคุ้นเยอะเลยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
โดยนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะครับ
ยืนยันกรณีที่นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาของพัก

จึงต้องการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คือใช้คำพูดเดียวกับเสียตือที่พูดนะ
บอกว่าตัดชิ้นเนื้อนะครับดีกว่าศูนย์เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้นางสาวกัญชนาบอกว่าไม่อยากให้มีประเด็นเสี่ยง
นำไปสู่การยุบพักชาติไทยพัฒนา
แล้วก็หวังว่าบุตรชายทั้งสองคนของนายสมศักดิ์เนี่ย
จะร่วมทำงานกับพักต่อไปนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลก็
ให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะไปกราบลารูปของนายบรรหารศิลปอาชา
แล้วก็เก็บของยืนยันเจตนาที่จะลาออกครั้งนี้
เพราะไม่อยากให้พักถูกยุบนะครับ
เพราะตัวเองก็ถูกตัดสินในเรื่องของร่ำรวยผิดปกติ
ส่วนนายพาราดรปริศนานันทกุลนะครับลูกชาย
ตอนนี้ไม่น่าจะย้ายไปพักไหนนะครับยังไม่น่าจะย้ายไปพักไหนนะฮะ
ที่สำนักงานกรกตเมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการการเมืองของสนช.
เดินทางมาร่วมหาบรือกับประธานกรกตและก็ผู้บริหารของสำนักงาน
โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อเตรียมพร้อมการจัดการเลือกตั้ง
มีรายงานด้วยนะครับว่าสนชสอบถามถึงว่า
หากมีการยุบพักการเมืองหลังวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
สถานภาพของสมาชิกพักนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงพูดถึงหมายถึงพรรคเพื่อไทยแหละฮะ
ซึ่งก็ได้รับคำตอบจากทางกรกตนะครับว่าสมาชิกต้องไปสมัครเป็นสมาชิกพักการเมืองใหม่
แต่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ไม่ได้
เพราะถือว่าสังกัดพักการเมืองไม่ครบ เก้าสิบ วันตามที่กฎหมายกำหนดไงคุณ
ระหว่าง สองร้อยถึงสี่ร้อย คน
ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
แต่เรื่องนี้กรกตยังไม่ได้หาบรือกันนะครับ

เราก็นำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันเลยนะคะ